ฝูงสุนัขจรจัดไล่กัดกินเป็ดไก่ของชาวบ้าน

จนชาวบ้านเรียกว่าสุนัขปีศาจนะครับ
โดยมีสุนัขที่ชื่อว่าเจ้าวอกเป็นจ่าฝูง

เพื่อสำรวจความจริงว่าเจ้าวอกแท้ที่จริงแล้ว
เคยถูกทำร้ายแล้วก็เคยถูกวางยาเบื่อหลายครั้ง
และมันก็ไม่ได้เป็นจ่าฝูงแต่อย่างใด
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณพยุงศักดิ์ครับ

หลังมีกระแสข่าวฝูงสุนัขจรจัด สามถึงสี่ ตัว
ในหมู่บ้านมะกอกหมู่สิบตำบลสี่มุมอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาออกอารวาสไล่กินเป็ดไก่
ในร้าวของชาวบ้านจนทำให้เป็ดและไก่ตายเป็นจำนวนมาก
จากสภาพที่ตะข่ายขาดหลังจากโดนสุนัขจรจัด
บุกเข้ามากินไก่ในเล้าของชาวบ้านบริเวณนี้นะครับ
ทำให้ไก่ของชาวบ้านเกือบเจ็ดสิบตัว
โดนสุนัขจรจัดกัดตายเกือบหมดเลยครับ
หนึ่งในชาวบ้านที่เลี้ยงไก่เล่าให้ฟังว่า
เจ้าเยียเทาคือหนึ่งในไก่รอดชีวิตจากฝูงสุนัขที่มารุมกัด
ซึ่งตอนนี้ก็ยังรู้สึกกังวลอยู่
ทำให้ต้องตื่นมากลางดึกเพื่อเฝ้าไก่ในเล้า
เพราะกลัวว่าจะถูกฝูงสุนัขกลับมารุมกัดไก่ที่เลี้ยงไว้อีกครั้ง
ครั้งแรกที่มากสี่สิบกว่าตัว

ครับแล้วครั้งนี้สิบเจ็ดตัวก็เหลือตัวเดียว
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงมันโดนกัดก็ตัวไหนเหลือก็รักษาเอา

ไม่รู้จะไปเอาอะไรผิดอะไรก็ใครได้เนอะ

ก็เขาก็อยากจะให้จับไปไว้ที่ไหนอะไรอย่างนี้
ตอนแรกไปถามว่าไม่มีคนเป็นเจ้าของ
พอนั่นป้าเขารับว่าเป็นเจ้าของ
เขาว่าจะจับไปไว้บ้านคนชุม
การตายของไก่ในเล้ากว่าห้าร้อยตัวในรอบสามปี
ทำให้ทีมข่าวไปยังจุดที่ห่างออกมาไม่ไกลมากนัก
ซึ่งเป็นจุดที่เจ้าวอกสุนัขจรจัดเพศเมีย
ตามที่คนเลี้ยงไก่บอกว่าอาศัยอยู่
โดยทีมข่าวใช้เวลาเฝ้าสังเกตการเจ้าวอก

จึงสันนิษฐานได้ว่าเจ้าวอกน่าจะอยู่บริเวณนี้ ครับหลังจากทีมข่าวซุ่มดักรอเจ้าวอกครับที่เป็นสุนัขจรจัดที่
ชาวบ้านอ้างว่าเป็นหมาที่เข้าไปกัดไก่ในเล้านะครับในสุดครับเจ้าวอกตัวนี้นะครับก็ปรากฏตัวให้เราเห็นครับซึ่งก็นอนหลบแดดอยู่ใต้สะพานครับ ขณะที่ชาวบ้านที่เห็นเจ้าวอกอาศัยอยู่บริเวณนี้
เจ้าวอกไม่ได้เป็นสุนัขปีศาจ

และอดอยากเพียงตัวหนึ่งเท่านั้น สงสารเออก็มันหากินไม่ได้ก็
มันก็ไปเที่ยวชู้เขาก็สงสารมันดิมันมายืนอยู่ใครจะอดได้
เนอะครับก็ให้มันกิน มันอยู่ตรงนี้มานานยังครับป้า
การออกไปกัดกินเป็ดไก่ของชาวบ้านอยู่เป็นประจำ
ทำให้เจ้าวอกถูกมองว่าเป็นสุนัขบ้าและเคยโดนทำร้ายมาแล้วหลายครั้ง
ทั้งโดนฟันที่หน้าและโดนวางยาเบื่อ
แต่เจ้าวอกก็รอดตายมาได้ทุกครั้ง
ทำให้เจ้าหน้าที่สัตวบาลสำนักงานประสุทธิ์จังหวัดนครราชศรีมา
ลงพื้นที่วันนี้เพื่อเป่ายาสลบเพื่อเคลื่อนย้ายสุนัขตัวนี้ออกจากพื้นที่
แต่ด้วยความแข็งแรงและทนทานต่อฤทธิยา
ทำให้ต้องใช้เวลาอยู่นานกว่าจะจับเจ้าวอกได้สำเร็จ
หลังจากเจ้าที่กรมปศุสัตว์ครับ พ่นยาสลบครับ
และหลังจากนี้ก็จะเคลื่อนย้ายเจ้าวอกกลับไปให้ผู้ดูแลอีกทีครับ
สัตวแพทย์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมายืนยันด้วยว่าสุนัขตัวนี้ที่จับมาได้ไม่ได้เป็นสุนัขบ้าตามที่ข่าวออกไปก่อนหน้านี้และการจับได้ครั้งนี้ก็จะส่งให้ผู้รับเลี้ยงไว้ดูแล
ก็อาการเขาปกติครับกินอาหารนะครับกินอาหารปกตินะครับกินอาหารได้ กินน้ำกินอาหารได้ปกตินะครับไม่บ่งบอกว่าแล้วก็อันนึงเขาไม่ได้แสดงนิสัยการดุร้ายอะไร
ไม่ได้มีโรคพิษสุนัขบ้าครับผมที่เป็นข่าวไปครับผมไอ้ที่เป็นข่าวนี่คืออยู่อีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นตำบลสุรนารีนะฮะที่พื้นที่นั้นก็คือ พื้นที่ที่ผลแลบออกมาแล้วว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้านะครับ แต่นี่แค่คือ ก่อความรำคาญให้กับชาวบ้าน
หลังจากนี้เจ้าวอกต้องใช้เวลาพักฟื้นพร้อมฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าและปรับตัวอยู่ในบ้านหลังใหม่ของนางนิพพรผ่องโสพลผู้ใจบุญที่รับเลี้ยงดูเจ้าวอกให้ไม่ต้องเป็นสุนัขเล่ร่อนอีกต่อไป
พยุงศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน